อีกเรื่องหนึ่งค่ะไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้าง
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก็มีวัยรุ่นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไปดื่มดื่มเหล้าอะนะแล้วก็มึนเมา
แต่ว่าทีนี้พอมืนเมาขี่รถจักรยานยนต์
มันก็เลยไปประสบอุบัติเหตุคนนึงเนี่ยเสียชีวิต
อีกคนนึงบาดเจ็บนะคะคนที่บาดเจ็บ
ก็เลยทิ้งศพเพื่อนเอาไว้นั่นแหละแล้วตัวเองเนี่ย
ก็ให้ญาติเนี่ยพาไปหาหมอนะคะจากนั้นก็มีชาวบ้านมาพบศพ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจสภเมืองกาญจนบุรีไปตรวจสอบเหตุ
พบศพชายที่เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าริมถนนระหว่างหมู่บ้าน
หัวนาล่างพัฒนาการตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยบาดแผลชะกันบริเวณหน้าผาก
มีที่แผลที่กกหูด้านซ้ายนะคะแต่บริเวณรอบรอบจุดพบศพ
เขาบอกไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดใด พบแต่รอยเบรกของล้อรถเป็นทางยาว
จากทางโค้งมาจนถึงจุดที่พบศพ รวมถึงมีชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่ตกอยู่หนึ่งชิ้น
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดพบศพ
ให้ปากคำกับตำรวจอย่างนี้นะคะ บอกว่าช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา
เห่าแต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูจนกระทั่งรุ่งเช้าชาวบ้านก็ไปพบผู้เสียชีวิตนอนอยู่อย่างนั้นที่ข้างทาง
นะคะจึงแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
ต่อมานายสำรวยใจชุ่มอายุห้าสิบสองปี
ชาวบ้านหมู่สิบตำบลปากแพรกเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
ก็เลยยืนยันค่ะว่าผู้ตายคือนายสัตวรรษใจชุ่ม
อายุยี่สิบปีเป็นลูกชายของตัวเองเมื่อคืนที่ผ่านมาลูกชายกับเพื่อนอีกคน
ชื่อนายเพชรขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน
จากนั้นก็ขาดการติดต่อไป ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ก็เลยทราบว่าหลังดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนแล้วเนี่ย
สัตวรรษกับนายเพชรขี่รถจักรยานยนต์กลับมาด้วยความเมา
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์จึงเสียหลักล้ม
นายสัตวรรษเนี่ยเสียชีวิตส่วนในเพชรก็ได้รับบาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปบ้านเพื่อให้ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ทิ้งเพื่อนเอาไว้อย่างนั้นน่ะนะคะ นายสำรวยพ่อของนายสัตวรรษ
ติดใจสาเหตุการตายของลูกชายด้วยเพราะหลังเกิดเหตุในเพชรอ้างบอกว่า
ไม่ทราบว่าลูกชายหายไปไหนทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีแล้วก็นำรถจักรยานยนต์คันนี้
ไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ